พาไปดูเหตุอาทยากรรมอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ
เป็นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
มีผู้ชายวัยห้าสิบสองปีคนนึงนะคะ
ไปก่อเหตุใช้มีดแทงหนุ่มวัยสามสิบสองปี

ให้คุณผู้ชมไปดูภาพจังหวะที่ตำรวจเนี่ย
พาตัวเขาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วมีญาติญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ย
พยายามจะเข้ารุมประชาธรรมค่ะ
นี่ค่ะเป็นความชุลมุนที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าญาติของผู้ตาย
ลุมเข้าประชาธรรมนายนิพนธ์แผงฤทธิ

คนก่อเหตุด้วยความโกรธแค้นนะคะ

ชื่อว่านายสารวุฒิใจมาอายุห้าสิบสองปีนะคะ

จรปิดจับภาพได้ทั้งหมดเลยเนี่ยค่ะ
จังหวะที่ผู้ก่อเหตุใช้มีดจ้วงแทงผู้เสียชีวิตแบบไม่ยั้งนะคะ
หลังจากที่มีเรื่องชกต่อยแล้วก็กอด

หลังจากที่ดื่มเหล้าด้วยกันที่ร้านต้นตะขบ
ใกล้กับสี่แยกสรรคยอมตำบลสันทรายน้อยที่จังหวัดเชียงใหม่
ตีหนึ่งวันที่ยี่สิบหกตุลาคมค่ะ
เบื้องต้นเนี่ยรู้มาว่านายสารวุฒิผู้ตายกับภรรยาและญาติรวมห้าคนเนี่ย
นั่งดื่มกินกันที่ร้านต้นตะขบถึงประมาณสักห้าทุ่มครึ่ง

นายสารวุฒิคนก่อเหตุ
ขออภัยนายสารวุฒิคนตายเนี่ยนะคะขี่มอเตอร์ไซค์มาตามถนนในหมู่บ้านตามลำพัง
พอจนถึงที่เกิดเหตุก็ ทะเลาะแล้วก็ทะเลาะวิวาทชกแล้วก็ทะเลาะวิวาทกับนายนิพนธ์นะคะ
จากนั้นนายเลิศหรือว่านายนิพนธ์เนี่ยก็เอาอาวุธมีดปลายแหลมแทงนายสารวุฒิเข้าที่หน้าอก
ใต้กระดูกหายปลาร้าจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
นายนิพนธ์ยอมรับสารภาพนะคะว่าได้ก่อเหตุฆ่านายสารวุฒิจริง
เพราะว่าตอนที่นายสารวุฒิขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเขาไปไปตะโกนด่าเขา
เขาไม่พอใจก็เลยจอดรถลงมาทะเลาะกันแต่เขาสู้ไม่ได้ค่ะสู้นายสารวุฒิไม่ได้
ไปเอามีดทำครัวยาวประมาณเก้านิ้วจากบ้านของน้าที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ
มาแทงนายสารวุฒิจนตาย
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา

นาจศาลจังหวัดเชียงใหม่ฝากขังตามกระบวนการทางกฎหมายค่ะ